มาเริ่มดู

ละ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบ คนเที่ยว

วันละ หกร้อยเจ็ดสิบห้า เที่ยวบินครับ ค่ะ

สงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยได้ตรวจ

ถทั้งตรวจสารเสพติดรวมถึงตรวจ

แอลกอฮอล์พร้อมกับติดตามการ

สมกอยู่ที่ สิบห้า ล้าน

หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ เที่ยวแล้ว

แพทย์เคลื่อนที่ประจำสถานีหัวลำโพง
เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ประจำสถานีและขบวนรถ
แล้วก็เพิ่มความเข้มงวดในการใช้มาตรการปลอดแอลกอฮอล์ครับ
จากนี้ยังทำประกันภัยอุบัติเหตุให้กับผู้โดยสารรถไฟด้วย
โดยซื้อเบี้ยประกันจากเมืองไทยประกันชีวิตวงเงิน สี่สิบแปดล้านเก้าแสนบาท

โดยผู้โดยสารจะต้องเก็บตัวโดยสารรถไฟเพื่อใช้เป็นหลักฐาน
เรียกค่าสินใหม่ถ้าเกิดว่าไปประสบอุบัติเหตุ
ระหว่างเดินทางกับรถไฟนั่นเองครับ